เอาล่ะมาดูเรื่องของอดีตพระกาโตะ
คุณผู้ชมถ้าคนทั่วไปยืมตังค์กันเอาไปใช้
แล้วก็ถึงเวลาก็เอามาคืนมันก็จะจบ

แต่เงินของวัดเปรียบเสมือนเงินของทางราชการ
ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้
จะมายืมกันไปเฉยแบบนี้
มันอาจจะมีปัญหาข้อกฎหมายครับคุณผู้ชมฮะ
อดีตพระกาโตะนะครับหรือว่านายพงศกรจันแก้ว
เอาเงินหกแสนบาทไปคืนให้กับวัดเพ็ญชาติแล้วนะ
แต่ไม่ได้คือที่วัดเพ็ญชาตินะคุณผู้ชม
ในข่าวบอกแอบแอบเอาไปมอบให้ที่วัดมังคลาราม
ซึ่งเป็นคนละอำเภอกับวัดเพ็ญชาติเพ็ญญาติซะด้วยซ้ำนะครับ
ซึ่งอยู่ในตะบนกระเปียดอำเภอชวาง
ทั้งนี้ก็ยังไงอะเพื่อไม่ให้สื่อมวลชนได้ติดตามถูกไงเนี่ยครับ
มีการนับกันนะครับมีการลงลายมือชื่อเป็นพยานรับทราบนะครับ
หลังจากนั้นอดีตพระกาโตะได้เขียนจดหมาย
ยืนยันการคืนเงินระบุว่าการมอบเงินคืนวัด
มีพยานเป็นพระชั้นผู้ใหญ่ระดับเจ้าคณะอำเภอ
และนายกอบตรวมถึงผู้ใหญ่บ้านเป็นพยานเซ็นรับทราบ
ซึ่งจะนำเงินไปเข้าบัญชีธนาคารวัดเพ็ญญาติ
ในวันนี้โดยนายบำรุงยอดมณีนายกอบตกะเปียด
จะเป็นคนนำเงินไปเข้าบัญชีเงินจำนวนนี้เนี่ยนะ
อดีตพระกาโตะชี้แจงบอกว่าไม่ได้มีเจตนายักยอกนะ
เพราะตัวท่านเองก็มีเงินอยู่หกแสนแต่เป็นเงินที่เก็บฝาก
ไว้กับญาติยังไม่มีเวลาไปเอา แล้วที่ต้องมายืมเงินวัดก่อนเนี่ยก็เพราะถูกพระผู้ใหญ่คนกลางไง
รีบร้อนจะเอาเงินบอกที่จะไปให้นักข่าวนะ
ก็เลยยืมเงินวัดไปก่อนอ้าวคุณผู้ชมว่ารับฟังได้ไหม
ซึ่งทางวัดเนี่ยทางวัดเองเขาไม่ติดใจนะครับ
ทางวัดเองไม่ติดใจกรรมการวัดเปิดเผยว่า
พอคืนเงินแล้วถือว่าทุกอย่างจบลงด้วยดี
โอ้ยอมเลย เหรอครับ อ้าวทำไมผมถึงหรอครับเห รอคะ
เขาพูดต่อนะกรรมการวัดพูดต่อบอก
ส่วนทางกฎหมายใครจะทำอย่างไรก็ว่ากัน
แต่ขณะนี้ทางวัดไม่มีอะไรติดค้างกันแล้ว
คืนก็แปลว่าจบเหรอครับนะฮะส่วนใครจะนำเงินมาคืน
ไม่ต้องสนใจ โอ้จะเหลือครับอีกก็เดี๋ยวคนจะรำคาญ
เอาเงินวัดไปเท่าไหร่คืนครบก็จบเพราะอดีตพระกาโต
ช่วยหาเงินเข้าวัดมากมาย เฮ้ยใช่เหรอนี่เหตุผลเหรอ
เงินก้อนนี้ก็เป็นเงินที่อดีตพระกาโตะหามาให้วัด
ผมถามเลยผมถามในฐานะสื่อมวลชนเลย หามาเนี่ย
แต่มันใช่ของอดีตพระกาโตะไหม เออนี่ผมถาม ไม่ใช่ค่ะ
สื่อมวลชนนะ ขณะที่ทนายเดชากิติวิทยานันทนายความระบุว่า
คดีนี้ต้องตรวจสอบว่าอดีตพระกาโตะได้รับการแต่งตั้ง
มอบหมายให้ดูแลบัญชีวัดหรือไม่เพราะหากได้รับมอบหมาย
ก็เข้าข่ายเป็นเจ้าพนักงานนะครับอาจมีความผิดนะ
มีความผิดฐานเป็นเจ้าพนักงานยักยอกทรัพย์ของวัด
ก็เป็นรักษาการเจ้าอาวาสไง นั่นแหละนั่นแหละมันไปผูก
มันไปมัดกันอยู่ตรงนี้ซึ่งแม้จะเอาเงินคืนวัด
ก็ไม่มีผลเพราะความผิดสำเร็จไปแล้วครับ
แล้วยอมความไม่ได้นะทนายเดชาบอกนะส่วนที่อดีตพระกาโต
อ้างว่ายืมเงินวัดก็ต้องมีสัญญากู้ยืมมายืนยัน
ส่วนจะมีลายเซ็นนะก็ต้องมีลายเซ็นทั้งผู้ให้ยืมและผู้กู้
เรื่องนี้ตำรวจเนี่ยแหละครับคุณผู้ชมครับผมถึงบอกว่า
มันไม่ใช่เรื่องคืนเงินกันแล้วจบเพราะว่ามันเป็นเงินแบบมันเงิน
เหมือนเงินราชการ ตำรวจกองบังคับการปราบปราม
การทุจริตและประพฤติมิชชอบหรือปป อยู่ระหว่างตรวจสอบ
ข้อที่จริงครับเกี่ยวกับการเบิกถอนเงินของวัด
อย่างละเอียดหากพบว่าอดีตพระกาโตะที่ขณะนั้น
อย่างที่ปุ้ยบอกไปเป็นรักษาการเจ้าอาวาสของวัด
เบิกเงินหกแสนไปใช้จ่ายจริงเนี่ยมีความผิดฮะเอาความผิดอะไรอะ
ความผิดอะไรความผิดนี้ครับตามประมวลกฎหมาย
อาญามาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับฐานเป็นเจ้าพนักงานมีหน้าที่
ซื้อทำจัดการหรือรักษาทรัพย์ใด เบียดบังทรัพย์นั้น
เป็นของตนหรือเป็นของผู้อื่นโดยทุจริต หรือทุจริต
ให้ผู้อื่นเอาทรัพย์นั้นเสียนี่แหละครับถึงจะต้อง
ถูกดำเนินคดีนะฮะนี่ครับคุณผู้ชมครับมันมีข้อกฎหมายเข้ามาเกี่ยวข้องครับ
เรื่องราวที่เกิดขึ้นนี่เราได้เรียนรู้หลายมุมเลยนะคะ
แง่ของข้อกฎหมายในแง่ของสิ่งต่างที่มันซุกอยู่ใต้พรม
ในวงการพระพุทธศาสนานะคะทีนี้มาดูศรีกาตองหน่อย
คุณผู้ชมก่อนหน้านี้เราทำงานเหนื่อยนะคะทีมงานกราฟิกเนี่ยทำงานเหนื่อยมาก
ปิดหน้าปิดตาเพราะว่าต้องเซฟเธอด้วยเธอเป็นผู้เสียหายถึงแม้ว่าครับ
อาจจะมีเรื่องเฉาก็จริงแต่เนี่ยเธอยอมเปิดหน้าเปิดตาให้สัมภาษณ์ครั้งแรกนะคะ
ออกรายการสวยนะคุณผู้ชมให้สัมภาษณ์อีกครั้งหนึ่ง
บอกว่าที่ทำลงไปเนี่ยต้องขอโทษสังคมเพราะมันเป็นอารมณ์ชั่ววูบ
ขอโทษกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น ยอมเปิดหน้าเพราะถ้าไม่พูด
จะยิ่งเป็นตราบาปในใจตอง ตองอยากขอโทษสังคมกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น
คุณตองวัยสามสิบเจ็ดปีคุณผู้ชมเคยรู้จักชื่อเสียงเรียงนามเธอไหมคะ
ชื่อจริงของเธอก็คือนางสาวพลิมวรินนามสกุลพิธาวรเศษ
ลองฟังสาวตองให้สัมภาษณ์ช้าชัดอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ต้องขอโทษขอโทษขอโทษอีกครั้งขอโทษสังคมอีกครั้งนะคะ
ที่ เกิดเรื่องทำให้เกิดเรื่องราวแล้วก็ให้มีผลกระทบต่อหลายๆอย่างนะคะ
ทุกท่านทุกฝ่ายนะคะต้องขอโทษจริง
ไม่มีสติไม่มีความยับยั้งชั่งใจมันผิดมันผิดก็ยอมรับผิดนะคะ
ผิดทั้งคู่ไม่ได้หน้าด้านนะถ้าให้พูดไม่ได้หน้าด้าน
ไม่ได้แบบว่า ยังกล้าที่จะมาเปิดหน้าอีกเหรอหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ค่ะ
มันเป็นสิ่งที่ความตั้งใจอยากให้ทุกคนเข้าใจ
และอยากให้ทุกคนมองอีกมุมว่ามันมีมันเกิดขึ้นมันมีจริงในในโลกของเราค่ะ หาหาเงินไปถ่าย
คือสาวตองเธอก็ยอมรับนะคะว่าที่ยอมเปิดหน้าให้สัมภาษณ์แบบนี้
ไม่ได้หน้าด้านบางคนไปตั้งข้อสังเกตไงโอ้ยังยังกล้าอีกนะ
ยังเปิดหน้าให้สัมภาษณ์สื่อแบบนี้อีกนะเธอบอกว่า
ถ้าไม่มีคนอย่างเธอเนี่ย สังคมจะได้รู้ความจริงมุมมืดของวงการพระพุทธศาสนาไหม
เธอตั้งคำถามกลับมาที่สังคมแบบนี้นะคะ
บอกว่าอยากให้ทุกคนเข้าใจสิ่งที่มันเกิดขึ้น

ยอมรับผิดกับสิ่งที่เกิดขึ้นยืนยันว่าเธอเนี่ยป่วยเป็นไบโพล่าจริง
แต่ไม่ได้อยากเอาเรื่องอาการป่วยมาอ้าง

แต่ที่ออกมาพูดเนี่ยเพราะต้องการทำในสิ่งที่ถูกต้อง

คุณผู้ชมเข้าใจในสิ่งที่เธอพูดไหม

ทีนี้มาทิศไพรวันหน่อยอดีตพศ

ฟาดหนักมากกับเรื่องที่เกิดขึ้น

ล่าสุดออกมาพูดซ้ำอีกครั้งหนึ่งบอกว่า
เออน่าคิดนะคะในสิ่งที่ทิศไพรวัลพูด

ปัญหาที่เกิดขึ้นและทำให้วงการสงเฉาขนาดนี้
เพราะมีพระที่มีพฤติกรรมเหมือนอดีตพระกาโตะ

พระส่วนหนึ่งอยากคลองพระเหลืองแต่ไม่ตัดเรื่องกาม
ส่วนผู้หญิงโดยสามัญสำนึกต้องรู้ว่าศรีกากับพระสงฆ์

ถ้าอยากได้พระเป็นสามีก็ให้พระออกจากผ้าเหลืองไป
อยากให้ฟังจังหวะนี้แซ่บมากคุณผู้ชม
อย่าบอกว่าคุณไม่รู้ว่าการที่กาโตะทำแบบนี้มันผิด
คุณยูอายุสามสิบกว่าคุณไม่รู้เหรอว่าพระทำแบบนี้ผิด
อย่าหน้าด้านไปถามพระว่าทำแบบนี้ได้เหรอคะ
อยากได้เขาจับเขาไปเป็นผัวคุยกันตรงว่าศึกได้ไหม

ประเภทว่าผ้าเหลืองก็อยากครอง
น้องก็อยากได้มันไม่ได้

พื้นฐานเลยว่าพระกับผู้หญิงอยู่ด้วยกันไม่ได้
หรือถูกเนื้อต้องตัวกันไม่ได้

และผมอยากฝากไปถึงผู้หญิงอีกหลายคน
นี่แหละค่ะ ถ้าอยู่มีพระเป็นผัวเอาผัวออกจากผ้าเหลืองด้วย คน ที่ควรเป็นผู้ อำนวยการ เอาผัวออก จากผ้าเหลืองด้วย
ชนิดที่ว่าผ้าเหลืองก็อยากครองอีน้องก็อยากได้แบบนี้ไม่ได้นะคะ
เสื่อมเสียวงการพระพุทธศาสนาทีนี้อีกหนึ่งประเด็นที่ทิศไพรวัลพูดแล้วน่าคิดมาก
น่าคิดสุดอันนี้เป็นเรื่องของโครงสร้างของสังคมแล้ว
พระ ทิพไพรวันเนี่ย จี้ให้สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติออกมาสอบพระผู้ใหญ่ที่รับเงินปิดข่าวกาโตะ
ถ้าทำไม่ได้ก็ลาออกไป ยกตำแหน่งผอพระพุทธศาสนาให้หมอปลาไปซะ
เพราะหมอปลามาทำเรื่องนี้เยอะมากทำงานดีเด่นต่อไปคณะสงฆ์จะได้ดีขึ้น
โอ้โหมันน่าคิดนะเรื่องราวที่เกิดขึ้น
คุณผู้ชมเคยเห็นสำนักงานพระพุทธศาสนาออกมาพูดอะไรไหมคะ?
ยังอ่านข่าวไม่เจอนะ ดอมเจอไหม เออยังไม่ เจอนะ
เห็นแต่หมอปลาทุกวันเลย เนี่ย
ก็เลยเป็นสิ่งที่เราถามไปเมื่อวานนะพี่ เบิร์ดพี่ปุ้ยว่าอยาก รู้ความเห็นคุณผู้ชมเหมือนกัน เออครับ ค่ะ

พอมีเรื่องนี้เนี่ยอดีตพระกับศรีกาสาวเนี่ย

ประชดประชันเรื่องนี้เหมือนกันลองฟังดู
แม่น้องยังจำรอยจูบของปัสดาได้นะพี่นานาทีพี่จูบแก้มซ้าย และยายไปแก้มขวานะพี่นา
อุ้ย หลวงพี่
อย่าทำน้องตองอย่างนั้นสิหลวงพี่
คนมันเยอะแยะ นี่มันบนสันเขื่อนนะหลวงพี่
ไม่เป็นไรหรอกน้อง เดี๋ยวคราวหน้าพี่จะเปลี่ยนเป็นในรถกันแล้วกัน
อุบาททั้งตัวผู้และตัวเมียเลย
อันคำสอนของพระพุทธองค์ในโบราณวิเทศ

ค่เม็ดงานิดเดียวก็ถือว่าปราชิกเสียแล้ว
ในสมัยสมบัติสมเด็จ พระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชท่านไม่ได้ศึกอย่างเดียว
โอ้โหถูกใจคนฟังไหมล่ะดนตรีสด
เดี๋ยวนะดอมถ้าภาษาบ้านพี่ปุ้ยเนี่ยกับบ้านแม่พี่เนี่ยเขาบอก ได้แรงอก ได้ แรงอก
ได้แรงอก แปลว่า เออ

ไม่รู้สาแก่ใจคุณผู้ชมหรือเปล่านะ
นี่แหละครับอาจารย์ไข่มาริโอน่าร้องสดแบบนี้เลย
ก็อย่างที่ทราบกันดีประชดประชัน
คู่สมีศรีกาที่คนกำลังพูดถึงทั่วประเทศเนี่ยนะ
บอกว่าทำแบบนี้มันผิดธรรมนองคลองธรรมครับ
ในสมัยพุทธกาลแม้องคชาติล่วงล้ำเพศหญิง
แค่เพียงเท่าปลายเม็ดงา
มันถือว่าขาดจากความเป็นพระภิกษุแล้ว
และควรต้องมีการแก้กฎหมายให้ศักดิ์สิทธิ์กว่านี้

น่าจะตีตราให้เป็นรอยสักตีนกาไว้บนหน้าผากเลยนะ

กฎหมายเกี่ยวกับการควบคุมพระสงฆ์เนี่ย

ลาวเนี่ยถ้าเกิดว่าพระสงฆ์ปราชิกเนี่ย
ติดคุกสามปีนะแต่บ้านเราเนี่ยปราชิกแค่ศึกนะ

อีกมุมหนึ่งนะที่สังคมก็สะท้อนมาว่า